มาบอกข่าวดีใครที่เป็น เอฟ ซี น้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรหลายคนถาม
เมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่อยากฟังจังเลย
บอกเลยว่าเขาเนี่ยไปถ่ายทำเอ็มวีกัน
ที่อายุทยาคุณผู้ชมค่ะ
บรรยากาศการถ่ายทำถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงบางตอนเนี่ยมันฝนตกลงมาแบบแบบปลอยๆ
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับซิงเกิลนี้
ยกกองถ่ายทำไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องแบงค์เองด้วย
สำหรับเพลงสอนพระรามค่ะเพลงนี้
เรื่องราวความรักของคนสองคนที่อดีตเนี่ยเคยรักกัน
แล้วกลับมาพบกันในชาตินี้โดยนางเอกเอ็มวีคุ้นไหมคุณผู้ชม
หน้าคุ้นน้องปอยลูกท่าเรือ
นางเอกลิเกคู่ขวัญค่ะของน้องแบงค์สอนรามนี่แหละค่ะ
จะบอกว่าน่ารักมากเลยเคมีเคใจมันลงตัวสุดคุณผู้ชม
แล้วบรรยากาศดูด้านหลังมันขลังมากเลย
แต่ที่ชอบที่สุดต้องยกให้กับนี่เลย
วัดชัยวัฒนารามเป็นสถานที่ถ่ายทำหลักเลยค่ะ
ทั้งใน part อดีตนะแล้วก็ part ปัจจุบัน
คือที่วัดแห่งนี้เนี่ยคือสวยงามมากคุณผู้ชม
มันมีมนต์ขลังว่าไหม
เวลาเราไปถ่ายทำอะไรหรือว่าเราได้อ่านข่าวนี้
รู้สึกมันแบบมีพลังคุณผู้ชม
ที่สำคัญได้เห็นน้องปอยน้องแบงค์เนี่ย
ใส่ชุดไทยชุดลิเกหล่อมากสวยมาก
ซึ่งชุดลิเกนี้ค่ะถือเป็นชุดใหม่ด้วยนะ
เชื่อว่าแม่ต้องโดนใจแน่นอน

เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระราม
ยินปักกลางใจผู้ใดก็ตาม
จนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน

โอ้โหเนื้อเพลงบอกเลยว่าสุดยอดมากนะคะ
หวังว่าแม่คงจะชอบกันนะ

เดบิวต์เข้าวงการเพลงให้เต็มตัวสักหน่อยค่ะ
อย่างที่รู้กันเราชื่อสอนรามนะครับ
และคนก็รู้จักกันในนามของพระเอกสอนราม
แม่ก็เลยแบบขายคอนเซ็ปต์นี้ให้กับการ

พี่อยากได้ชื่อพี่เข้ามาเล่นในเพลง
เนื้อหาประมาณนี้เป็นแบบอ้อนแฟนคลับอะไรประมาณนี้ครับ

แล้วก็ยังไม่ค่อยได้ใส่ที่ไหนยังไม่ช้ำครับ

หลายคนจะต้องชื่นชอบและต้องฟังบ่อยอย่างแน่นอนครับ
เพราะว่าทั้งทีมแบบแต่งเพลงทีมดนตรีนะครับ
ช่วยไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแบงค์สอนรามด้วยในเพลงสอนพระราม พี อาร์คณะอยากอยู่คณะเขาเหมือนกัน โอ้ย สาธุอย่าได้ฟัง อืม อันนี้ พี อาร์ คณะเขาปะเนี่ย นี่ ค่ะร้องเพลงก็เขาก็เพราะด้วยเมื่อสัก ครู่